ด้วยเชื่อว่าหลายคนน่าจะเห็นภาพกันแล้วโอ้โหพาดหัวข่าวน่าตกใจมาก
ชาวเมียนมาทุบกำแพงหนีออกมาหลังรู้เรื่องของโควิด สิบเก้า ใช่ไหม
ตอนนี้หลายคนอกสั่นขวัญแขวนมากว่าเอ้าตกลงยังไงอะ
หนีมาแล้วเขาไปไหน อย่างแรกจริงหรือเปล่าก่อน
เราตรวจสอบมาให้แล้วคุณผู้ชมมันคือภาพนี้ที่เขาแชร์ต่อกันทั้งในไลน์ในโลกออนไลน์ใน เฟซบุ๊ก ในโซเชียลต่างๆนะคะ
คือโลกโซเชียลเขาแชร์เป็นภาพนี้พร้อมกับเขียนข้อความบอกว่า
มีแรงงานชาวเมียนมาในตลาดกุ้งทุบกำแพงด้านหลังและหนีออกจากที่กักกันเรียบร้อยแล้ว
ข่าวออกไปแบบนี้ทุกคนก็ขนหัวลุกกันหมดเลยอะค่ะ
ไม่รู้กี่คนติดไม่ติดก็ยังไม่รู้แล้วกระจายกันออกไปไหนบ้าง
ผู้สื่อข่าวเราลงพื้นที่ตรวจสอบให้เลยนะคะที่ด้านหลังตลาดกลางกุ้ง
ปรากฏว่าด้านหลังกำแพงมีรอยโหวอยู่จริงค่ะ
เนี่ยเนี่ยอันนี้ก็ภาพจริงนะอันนี้ภาพจริงนะ ใช่แล้วก็มีรั้วลวดหนามกั้นปิดทางเอาไว้ตลอดแนว
เราเลยไปถามนายยวนเทพสมุทรชาวบ้านในพื้นที่ พี่มันเรื่องจริงไหม
ที่เขาส่งต่อต่อกันมันใช่ไหม นายยวนบอกแบบนี้ค่ะ เขาว่าไงฮะ
กำแพงตรงนี้มีมานานแล้วมีตั้งแต่ก่อนยังไม่เกิดระบาดระลอกใหม่แล้ว
แล้วก็มีชาวเมียนมาร์เข้าออกตรงจุดนี้ไปซื้อของในตลาดประจำ
แต่พอเกิดเรื่องเนี่ยเขาก็เอาลวดหนามมาปิดเป็นเจ้าที่ทหารนะคะที่เอาลวดหนามมาปิด
แต่กลางคืนก็มีแรงงานชาวเมียนมาลักลอบออกมาเยอะพอสมควร ก็คือเดินออกไปเลยนะคะ
และตอนนี้ก็ยังมีอีกด้วยก็มีการเอาเหล็กมาพาดเอาอิฐบล็อกมาวางเป็นทางเดินข้ามร่องน้ำกันไปเลย

จะได้ป้องกันไม่ให้แรงงานชาวเมียนมาในตลาดกุ้งหนีออกมาได้ป้องกันการแพร่โควิด สิบเก้า ด้วย
แต่ว่าเรื่องนี้ค่ะนายวีรศักดิ์วิจิตแสงสีผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครก็ยืนยันนะคะ
ออกมายืนยันด้วยตัวเองเลยบอกว่าไม่มีแรงงานเมียนมาร์พังกำแพงพื้นที่กักกัน
หลบหนีจากพื้นที่กักกันโรคโควิดสิบเก้านะ
ไอ้ที่แชร์กันเนี่ยข้อมูลผิดไม่มีคนทุบกำแพงหนีออกมาแต่อย่างใด
ภาพกำแพงนี้ก็อย่างที่นายวนบอกนั่นแหละว่ามันมีมานานแล้วเป็นกำแพงเก่าที่พังอยู่แล้ว
ไม่ได้พังเพราะว่าแรงงานต่างชาติเกิดกลัวขึ้นมาแล้วก็ทุบกำแพงหนีกัน
ปัจจุบันก็มีตำรวจเฝ้าดูแลแล้วก็มีรั้วลวดหนามกั้นเอาไว้ตลอดแนว
เจ้าหน้าที่ก็กระจายตัวดูแลรอบพื้นที่ควบคุมทั้งหมด
ถ้ามีการหลบหนีไปช่องทางอื่นก็จะต้องดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดนะคะ
เพราะฉะนั้นก็ขอให้เชื่อใจกับมาตรการในการควบคุมและป้องกันโรคของสมุทรสาครค่ะ
เจ้าหน้าที่ทำเต็มที่ ยืนยันแบบนั้น อืม
ประชาชนทุกคนก็อยากจะให้ความร่วมมือกับเขาด้วยเหมือนกันนะต้องให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ด้วย